มาดูเรื่องเบาในต่างประเทศกันบ้าง
จะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจหนึ่งที่ฮ่องกง
เรียกว่าเป็นธุรกิจที่เอาใจคนที่อยากจะพักผ่อน

เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเปิดให้พักงีบระหว่างวัน
อันนี้คนที่มาใช้บริการจะเป็นเด็กอนุบาลหรือเปล่า
งีบกลางวัน สมัยเด็กๆใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ทำงานเขาต้องพักกลางวันเหมือนกันนะ
เวลานอนช่วงเวลาสั้นระหว่างวัน
ช่วยพัฒนาสมองแล้วก็เสริมสมรรถภาพร่างกาย
ให้พร้อมในการทำงานด้วยนะคุณผู้ชม
ซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยตอนนี้เริ่มบูมในฮ่องกงแล้วนะคะ

ธุรกิจให้เช่าพื้นที่พักงีบนอนกลางวัน
ตอนนี้เติบโตมากมายหลากหลายรูปแบบนะคะ
หลังจากที่คนทำงานนั้นมีความตึงเครียดสูงระหว่างทำงาน
โดยธุรกิจแบบนี้นะคะก็มีหลากหลายรูปแบบแล้วค่ะ
ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ให้บริการพักงีบ
สำหรับนักธุรกิจเสียค่าใช้จ่ายมากกว่า สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมง
หรือประมาณสามร้อยยี่สิบบาทต่อชั่วโมง
ในที่แห่งนี้ก็จะมีบริการเตียงนอนมีหมอนนุ่ม
แล้วก็มีกลิ่นหอมบำบัดเพื่อให้หลับสบายยิ่งขึ้น
แล้วก็นอนหลับอยู่ภายในห้องส่วนตัวนะคะ

นี่เป็นนุ่มธนาคารค่ะมาลองใช้บริการเป็นครั้งแรก
บอกว่าประทับใจมากกับการบริการแปลกใหม่

แล้วก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานในช่วงบ่ายได้อีกครั้ง
ซึ่งที่แห่งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นที่ให้บริการอีกแห่งหนึ่งนะคะ

ที่นี่กลุ่มเป้าหมายก็คือหนุ่มสาวยุคใหม่
จะให้บริการในลักษณะเปรยวนให้พักผ่อนสบาย

เพราะฉะนั้นราคาที่ให้บริการก็จะถูกกว่าหน่อย

หลายคนนอนคุยกันนอนเล่นได้เออสบายนะอันนี้ดี ถูกต้องแล้วคนที่มา
บริการส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนมากันหลายๆคนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าธุรกิจนี้กำลังเริ่มได้
ความนิยมแล้วแต่ก็ไม่แน่นะว่าจะเติบโตได้ในระยะยาวหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเพราะกระแสชั่วครู่ชั่วคราว
ฉันก็เคยคิดเพราะว่าชอบงีบนะ
คุณเคยคิดจะเปิดธุรกิจแบบเขาหรือว่าเคยคิดจะงีบ

รู้สึกว่าช่วงได้พักกลางวันเนี่ยนอนให้มันพักผ่อนนอนสบายเลยดีกว่า
หรือไปนอนร้านนวดเนี่ยก็ดีเหมือนกัน

แต่เขาบอกว่าช่วงพักกลางวันเนี่ยควรใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
คือไม่เกินครึ่งชั่วโมงในการนอนพักนอนงีบ
แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกสดชื่นรู้สึกเฟรช
แล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อไปในภาคบ่ายด้วย
แล้วก็ไปทำงานเพราะไปทำงานตอนบ่ายต่อ
เขาบอกมีผลวิจัยออกมากว่าสิบปีนะครับ
ว่าการนอนสั้นในเวลากลางวัน
จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้
นะฮะเห็นว่าเด็กเด็กอนุบาลเด็กอะไรเขาดึง